สุดท้ายคุณว่าใครต้องหาคำตอบพร้อมกันบนเวทีแต่ก่อนอื่นติดต่อคำตอบพร้อมกันบนเวที
แต่ก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดงหมัดพิโรธบุรีรัมย์ พุ่งต่อยสอยหลับเขาคือก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี ถล่มกับฝ่ายน้ำเงิน

โอ้โหมุมแดงเนี่ยเกียรติประวัติยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับ
เคยรับค่าตัวสูงสุดนะพี่ชัยนะ หนึ่งแสนครับ

เป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์เนี่ยสี่เส้น

แล้วก็ร้อยสามสิบของลุมพินีกับสภามวยไทยโลกนะครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับเจ้าของฉายาซ้ายทางด่วนครับ

โอ้โหวันนี้คืนกำไรกับแฟนมวยอย่างแท้จริงเลยนะครับ
ขณะที่น้ำเงินเองก็สดเหลือเกินนะ ครับ
ดาวเด่นเดิมเปลี่ยนมาเป็นอินทราชัยเนี่ยโอ้โห

ไม่ว่าจะเป็นแสนชัยเพชรบุญชู

เคยได้แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับ
สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาครับครับ

คอยดูแลการฟิตซ้อมรวมไปถึงวังจันน้อย
สอพลัง ชัย สอพลังชัยมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวดูครับ
วันนี้มีดีหมวดแน่นอนครับ โอ้โหเข้มข้นเลยครับ
มีดีคนละอย่างนะพี่ชัยนะมวยคู่นี้นะ ฝ่ายแดงนี่ครับ
แข้งไม่ต้องพูดถึงครับออก แข้งหนักหน่วงครับ อ่า
แข้งหนักหน่วงมากครับ ก้องศักดิ์ ครับ ว่ากันว่าเป็นซ้ายทางด่วนนะครับ
แหมมันรวดเร็วแล้วก็ทรงพลังเหลือเกินเดี๋ยวดูครับ
เตะแล้วเสียงดังถึงหน้าปากซอยหรือเปล่าขณะที่มุมน้ำเงินนะครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์ธนจันทร์ครับ
เอาน้ำเงินบอกเดี๋ยวเดินบี้ติดๆเลยครับไปดูยกที่หนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นฝนหลวงหรือว่ากล้องศักดิ์ครับซ้ายนี่ผ่านตลอดเหมือนกันเลยนะครับ
หนักแน่นเนียนเลยนะครับกางเกงสีแดงก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี ยี่สิบห้า ปีจากบุรีรัมย์ครับ
น้ำเงินอินทราชัยชห้าพยักษ์
สองสามไฟต์หลังเหมือนจะชนะแต่แพ้นะน้ำ
ตัวเล็กกว่าเยอะเลยนะ หนึ่งแสนห้า

แต่ว่าทีมชห้าพยัคฆ์นี่มันมาแรงเหลือเกินนะ

ค่ายมวยทำไม่ถึงปีเนี่ยโอ้โหดังระเบิดเถิดเทิงไปนะ
นี้ชห้าพยักษ์มาเยอะเลยนะเสือใหญ่ชห้าพยักษ์
เข้ามาคีรีหลวงเด็กเลยนะครับ

นำทีมมาเสียหลวงเสียชายเสียเอียด
นี่มา กันครบ เลยนะครับฟุกบะหมี่เกี๊ยวมาด้วยวันนี้

ช่วงบ่ายมีบะบงบะหมี่มาเลี้ยงหมดนะ

นัดกินปลานี่ก็ส่ง ส้มตำมาอีก ยังไม่เห็นหน้าเสียหนุ่ยเลยนะ

กาแฟตรามังกรบิน

ไก่ย่างเป็นไงสมหวังไก่ย่าง ไก่ย่างมา
ดูขยับซ้ายกับขวาใส่กันสนุกแน่นอนครับ
บาทค่าตัวของกางเกงสีแดงนะ

คู่นี้สระบุรีเลี้ยวขวาทั้งคู่เลยนี่พี่ปะ
เลยบ้านพี่ป่าไปก็ถึงบ้านน้ำเงินก่อนนะโคราช

ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เดิมทีก็ไอ้เจ้าดาวเด่นลูกเมืองเพชร
ช่องตอนนี้มาอยู่ชห้าพยักษ์ดังระเบิดเถิดเทิงเลย ต้องออกตีนขวาก่อนเลยนะครับน้ำเงิน

ได้ใหญ่แต่ว่าป้องกันอาวุธได้หรือเปล่าแข้งซ้ายอะ
เจอมาหมดแล้วประกงประกรณ์นี่ใส่มาหมดแล้ว

เดี๋ยวนี้สมัยนี้ยุคนี้มันไม่มีชื่อมีชั้นละมวย

ชื่อค่ายการฟิตซ้อมนี่สำคัญเลย
แต่ว่าคู่นี้ที่ขึ้นมาก่อนการชกบรรดาเกจิอาจารย์บอกว่า

ขวา น้ำเงินวันนี้เตรียมตีนขวามาดีเลยนะน้ำเงิน
ซ้ายที่ใช้การได้ดีวันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับก้อง ศักดิ์ยัง

ณรงค์ธนจันทร์ให้คะแนนมีอำนาจสายฉลาด มวยคู่ที่สองของเรานะครับ ผ่านมายกแรกนะครับ โอ้นี่ทางด้านอินทราชัยนี่เตะขวาเข้าไปครับ ไม่เกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่เดี๋ยวขวดหลุดครับ โอ้โหนี่ทางก้องศักดิ์ก็เตะซ้ายหลุดเหมือนกันครับ
พูดถึงวันนี้ไม่ไม่รู้จะคู่ไหนคู่เอก

อ่าก็ต้องขอบพระคุณครับแฟน
ทั้งในสนามแล้วติดตามอยู่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ

รวมไปถึงอีกหนึ่งผู้สนับสนุนครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ

ขอบคุณน้ำดื่มตาช้างครับขอบคุณแฟนมวยด้วยครับ

เกือบเก้าร้อยคน แน่นมากเลย

เชื่อว่ายกนี้ก้องศักดิ์คงจะไม่ปล่อยให้ทางอินทาชัย

น่าจะใช้จังหวะเร็งออกแข้งซ้าย

อินทราชัยหรือเจ้าดาวเด่นต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมนะ
แข้งขวาหลุดครับเจอสวนด้วยซ้าย
อกแล้วไงอย่าหลุดถ้าหลุดมาก็โดนแบบนี้ฟรีคลิก
หลุดอีก แล้ว หลุดอีกแล้ว ไม่ดี เจอ หลุดบ่อยๆอย่างนี้ไม่ดีแน่นะ อ่า
ถ้าหลุดขึ้นมานี่เตะซ้ายต่อยซ้ายมาเลยมาเป็นสูตรมาเป็นลูกคู่เลย

โอ้โหต่อยซ้ายแม่น ด้วย อ้าวดู
แม่ คู่นี้ดู ลักษณะน่าจะเข้มข้นแล้ว อ้าวลุ้นลุ้นวงใน
มีถางป่ามาคอยใช้ตลอดนะครับไอ้อินทราชัย

อาวุธนี่ครบเครื่องต้มยำเลยน่ากลัว
รัวด้วยแดงก้องศักดิ์ มาเอาแข้งขวาเตะดึงไม่พ้นดึงไม่พ้น สวยงามสวยงามเกือบขึ้นคอ วันนี้ดูตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะอินทราชัยน้ำเงิน
วันนี้ทีมงานมากันเยอะเลยชอห้าพยัคฆ์
ชายสุโขทัยบอกวันนี้ห้ามผู้หญิงมาอยู่ที่คอกเชียร์เลยนะ
เพราะมาเชียร์สามครั้งเข้าเพชรสามครั้งเลย
แข้งขวาแข้งขวาเริ่ม สวยงามสวยงาม
เสียหลวงสั่งเลยขวาอย่างเดียวขวายาว
เจอซ้ายเจอซ้าย
ซ้ายเป็นของทางด้านก้องศักดิ์ขวาเป็นของอินทราชัย
เตะขวาเข้าไปติดบังนิดนึงนะครับ
ขยับขวาอีกแล้วขวาแม่นใช้ได้ซ้ายของก้องศักดิ์ก็แม่น

น่าจะเป็นมวยใหญ่คู่ที่เร้าใจอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม ถีบทำลายจังหวะ ขยับใกล้ๆขยับใกล้ๆทีมงานสั่งเดินเสียหลวงสั่งเดินเสียชัยสั่งบี้อ้าวว่ายังไงเดินไม่ อืม
เดินเดินจริงหรือเปล่าวันนี้มาเน้นที่แข้งขวาเป็นหลักเลยนะ
อืมวันนี้เตรียมแข้งขวามาดีเลยนะ
ไม่ใช่เสียหลวงสั่งเดินเสียชายสั่งถอยไม่ใช่นะ
ไม่ได้ ไปแย้ง กันไม่ได้ มันต้องสั่งเดินสั่ง บี้นะ
มันต้องไปด้วยกัน มันต้องไปด้วยกันดิ
นี่อ้าวจะรับแข้งรับแข้ง
รับก่อนไม่ดีนะครับแข้งซ้ายของก้องศักดิ์นี่อันตรายมาก
ขวา เตะ หลุด สวนด้วยซ้าย เนี่ย หลุดอีกแล้วแม่หลุดนี่ไม่ดีครับ

นี่ครับขวาเตะเข้า แน่นเลย
แข้งนี้ตีนขวาเนียนเลยครับ
แข้งที่ออกไปนี่เก็บเสียงเลยนี่นะครับเนียนเลยแล้วครับแข้งอะ
เกาะในมีมาโอ้โหมีศอกใน โอ้ สวยงาม เจอ ขวาเจอขวา

เอาล่ะอย่างนี้เกมสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

ลุ้นกันลุ้นกันแล้วยิ่งไปปลายเป็นไงสภาพร่างกาย

คู่นี้ดูดู เหลี่ยมดู ทรงแล้วมัน ทันกัน หมดยกสอง ว่ายัดไส้ยัดไส้ยัดไส้ ครับ หวยคู่ที่สองเลยครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองโอ้โหอินทราชัยเตะหลุดครับโดนทางกล้อง
ศักดิ์เตะซ้ายครับ เข้าปั้มใน อินทรชัยไม่เกรงศักดิ์ศรีหัวแข้งขวาเข้าเต็มเต็มลำตัว โอ้ทั้งคู่นี่เครื่องร้อนแล้วครับ แลกกันหน้าดูครับ
ภาพบรรยากาศภายในเวทีวันนี้แฟนมวย
แน่นขนาดเลยครับแทบไม่มีที่ยืนแล้วครับ

ปีหน้าเป็นต้นไปเชื่อว่าสนุกสนานตื่นเต้น

กำลังจะปล่อยตัวออกมานะครับ ก้องศักดิ์สิทธิ์นี่ฝ่ายแดง

กว่า วันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะ

น้ำเงินนี่เขาบอกแล้วฉีดยาไปห้าเข็ม

พอหรือเปล่าหลุดเจอซ้าย

มวยเก่าระดับซื้อแปเรียกอาจารย์แบบนี้

แดงนี่รอจังหวะสองรอโต้ซ้าย

หลุดไม่หลุดดึงไม่พ้นลูกนี้ดึงไม่พ้นนะ
เกือบจะหลุดเหมือนกันนะพอดีเลยครับช่วงปลาย
ซ้ายมาอีกแล้ววันนี้มีศอกมาด้วยนะอินทาชัย

ไม่ปั้มไม่ปั้ม กล้อง ศักดิ์ ไม่ปั้มยังสอดไม่ได้ไม่ยอม ให้สอด
พยายามออกหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมสายตาคอยดู
ต้องชิงออกขวาก่อนนะ ต้องเปิดเกมต้องเปิดเกมขยับขยับ
แข้งขวาคอยเน้นคอยเน้นคอยบรรจงมีหมัดขวาด้วย
ทำไมจังหวะลูกนี้เสียหายเสียทรง
ต้องชิงออกขวาก่อนให้ได้นะครับโอ้โหโดนซ้าย

ซ้ายก้องศักดิ์ขวาอินทราชัย ติดบังติดหลุดขวา
ถ้าบังได้เก็บได้แล้วก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะ

ซ้ายพยายามโต้ด้วยขวา

แบบมวยเหลี่ยมประมาณนี้

ต้องละเอียดพี่ปา ละเอียดยิบเลยอะ อ่า ต้องลงทุนต้องลงทุนนะ

หมดยกหมดยกหมดยก ครับมวยคู่ที่สองเราผ่านมาครับสามยกโอ้โหนี่ภาพช้ายก
ที่สามครับ ทางด้านก้องศักดิ์นี่ก็หวดแข้งซ้ายหลุดครับ โดนอินทราชัยนี่เตะขวาเข้าเต็มลำตัวเลยครับ โอ้นี่ครับคุณมานะผลนำโชคนะโด่งผลเจริญครับ
เชียร์ถึงขอบสนามครับ ตอนนี้ก้องศักดิ์นี่

เล่นจังหวะฝีมือครับชิงเตะซ้ายครับอ่า

อ่า ทางด้านอินทราชัยเดพยายามเตะ

ว่ากันว่าน้ำเงินนี่จะเดินบี้บทข้างในแบบ
เอ้าตามต่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ยกที่สาม น่าขออภัยนะครับเมื่อยกที่แล้วบอกว่ายกที่สามจำผิดไปนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นยกที่สามนะครับ
เริ่มที่จะออกเหลี่ยมเห็นชัดเจนแล้วนะครับแดงก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีน้ำเงิน
เพราะฉะนั้นยกนี้ต้องบู๊ติดในชนอย่างเดียวเพราะไปชิงเหลี่ยมวงนอกนี่ดูแล้วลำบากแล้ว
พอเตะหลุดแล้วโดนซ้ายโต้ตลอดอัดฉีดยังต่ำห้าหมื่น
แล้วยกนี้ดันแล้วแทงดันแล้วแทงอย่างเดียวเลยครับตอนนี้อินทราชัยพี่ปะ
ดึงเหลี่ยมมาหักลูกนี้แล้วเตะด้วยขวา เอาสดนะเอาสดก็ว่าเลย
ต้องลงทุนต้องลงทุนต้องเดินให้ไวเดินให้รีบด้วย
เน้นที่วงในใช้ความสดหมดแล้วครับอินทราชัย
ก้องศักดิ์ตั้งรับสายตาคอยดู
ดักแทงยุบหรือเปล่าอ่อนหรือไม่นะครับคุณผู้ชม
ถ้าอ่อนนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเลยทันที
แดงยี่สิบห้าน้ำเงินยี่สิบอายุนะท่านผู้ชมห่างกันห้าปี
แดงนี่วัยเบนเจอร์เพศแล้วเกาะในแล้วต้องแทง
ต้องแทงครับ แม่ถ้าไม่แทงนี่เดี๋ยวแดง
แดงใช้ความเก่าแล้ว โอ้แทงแหลมซ้ายเลย

ไง ศอกโอ้ โห ทันกันครบเลยแล้วครับ จระเข้เขียวนี่ เตรียม แล้ว เตรียมแล้ว ฟันศอกแลก ศอก แลก ศอก แลกศอก อันตราย

ไงติดในอย่างเดียว ใช้สดบดบดบดในปั้มตี

อินทราชัยตีไปเลยกองเชียร์แรงมากตอนนี้
โอ้กอง เชียร์ไม่รู้ เชียร์ใคร แล้ว เอาว่ายังไงลุ้นไป ตีไป
ดู ดันดันพยายามดันดันไม่ออกพยายามดันดันไม่ออก
มา วิ่งโดดเข่าลอยเลยครับอินทราชัยลูกนี้

มาเอาประเภทหายใจไม่ทันเลยแล้วครับ เอาละครับ

แข้งซ้ายมันเนียนตาดีเหลือเกินนะอินทรา
เจ้า ก้องศักดิ์ ลูกนี้สวยๆเลย
แล้วแน่นด้วยครับตีนซ้าย
แต่ว่ามันต้องติดในอย่างเดียวเลยครับทรงนี้
ถ้าถอยนิดเดียวลำบากเลยครับอินทาชัย

เอาแล้วล็อกในล็อกในแล้ว
ต้องบูติดในต้องใช้ความสดอย่างเดียวเลยครับน้ำเงิน
เอายังไงว่ายังไงอะไรเกิดขึ้น

เจอซ้ายหมัดซ้ายแข้งซ้าย
เจอศอกโอ้ ย ลงเลยมั้งเนี่ย ลูกนี้ โอ้หล่น เลยหล่นเลย
เสียหายเลย เสียหายถึงบอกแล้วไงต้องระวังลูกนี้ต้องระวัง
สู้เต็มที่แล้วนะ ใช่มันต้องระวังไงบอกตั้งแต่ต้นยกแล้วครับ
หมัดกับศอกนี่มันอันตรายหมดเอาน็อกเลยนะเนี่ยนี่เอาน็อกเลยไง
บอกแล้ว ไงว่าเอาน็อกเลย เต็มเต็ม เลย เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้ชุดใหญ่โดนเยอะด้วยนะ เรียบร้อยเลย ใช่
โอ้โหประมาทไม่ได้เลยนะครับสอกเขาได้แต่ต้านอยู่ไงแต่กล้องศักดิ์นี่เอาอยู่เลย
เรียบร้อยเลยครับหนักจริงอะไรจริงเลยนะครับสำหรับก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี
เข่าคาแข้งเลยครับ โดนแล้วยังเมาอยู่เลยนะครับ โดนเยอะโดนศอกเข้าไปเต็มขมับ เลยเนี่ย โอ้โหหนักจริงครับเต็มเต็ม เออมาครบเลยวันนี้ มันโดนเยอะนะ สะสมเยอะมากเลยทั้งแข้งทั้งหมัดเลย แข้งหมัดไม่พอแถมศอกเข้าไปอีก
สวยสดงดงามนะครับจระเข้เขียวแจก สามพัน บาทเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา